พาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ

กินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บลุกปั๊บเก็บจานแล้วเช็ดโต๊ะให้ด้วยค่ะ

คนเยอะมากเลยทั้งสองท่านรีบกิน
อย่างที่บอกจริงจริงค่ะอันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโกศักดิ์
อยู่ที่กาญจนบุรีจะเห็นว่าลูกค้าเต็มร้านเลยเห็นไหมคะ
แทบจะไม่มีเก้าอี้นั่งอะ แต่ว่าลูกค้าโต๊ะเนี้ยน่ารักมากๆ อืม
คุณป้าทั้งสองท่านรีบกินเพราะเห็นว่าคนเยอะ

พอกินเสร็จปั๊บเก็บจาน เก็บแก้วน้ำ
ไม่พอเช็ดโต๊ะให้สะอาดแล้วก็เดินออกไป
แล้วสุดท้ายลูกค้าอีกคนนึงนะคะที่รออยู่เนี่ยก็มานั่งนั่งได้เลย
ไม่ต้องรอให้ลูกค้าให้ลูกจ้างให้คนในร้านมาเก็บอีกนะคะ
บอกข้อความว่าสุดยอดลูกค้ากินอิ่มปุ๊บลุกปั๊บ
ให้ลูกค้าที่ยืนรอนั่งแทนเลยป้าฉันน่ารักมากขอบคุณครับ
ทางร้านยังบอกว่าก๋วยเตี๋ยวของป้าอีกสามถุง
ยังทำไม่เสร็จแต่ป้าก็ไปยืนรอ
ไปยืนรอก๋วยเตี๋ยวที่สั่งกลับบ้านให้คนอื่นได้นั่งแทนไปก่อนดูสิค่ะ

ชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปนี้ต่างชื่นชมคุณป้าค่ะ
น่ารักมากรีบกินให้คนอื่นนั่งแถมเช็ดโต๊ะให้ด้วย

น่ารักจังเลยนะคะนี่มีจิตสาธารณะมากเลยนะคะ